ถึงหมอปลากันไหมฮะหมอปลามือปราบสัมภเวสี
และมือปราบพระนอกรีดปราบอรัชชีแต่
ด้านด้านบนพี่เบิร์ตเนี่ย อดีตพศไพรวันอืม
เมื่อวานนี้แกไม่พอใจใหญ่เลยเพราะว่าหมอปลา
ควงคู่กับคุณกันจอมพลังไปหาหลวงพี่น้ำฝนนะอืม
กราบนามัศกาลหลวงพี่น้ำฝนแล้วหลวงพี่น้ำฝนบอกหลังจากนี้นะ
หมอปลาเวลาจะไปปราบสัมภเวสีหรือปราบพระนอกรีดเนี่ย
จะเข้าตามตรอกออกตามประตูแล้ว นี่ฮะหมอปลาครับ ค่ะ
นั่งอยู่ข้างหลวงพี่น้ำฝนเลยนั่งตรงกลาง
ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเป็นคุณกันจอมพลังครับเศรษฐีเจ้าของธุรกิจเสือแดง
ตเตอรี่ออนไลน์ภาพนี้ถูกโพสต์ในเพจของหมอปลา
แล้วก็มีข้อความว่าหน้าที่พุทธบริษัทสี่
ต้องปกป้องศาสนาต่อไปมือปราบอลัชชีเข้าตามตรอกออกตามประตู
น้อมรับคำสอนของหลวงพี่น้ำฝนสาธุแล้วก็มีคอมเมนต์อีกด้วยนะครับว่า
ขอบคุณน้องกันขอบคุณคุณหนุ่มปองพลสะสมทรัพย์
ขอบคุณพี่หนึ่งเลขาท่านชายาสะสมทรัพย์ นอกจากนี้ครับ
กันจอมพลังมาโพสต์แจ้งข่าวด้วยว่า ต่อจากนี้เนี่ย
ไม่ได้มีแค่พวกเขาแล้วแต่หลวงพี่น้ำฝน
จะมาช่วยดูแลการทำงานต่างๆของหมอปลาให้มันถูกต้องและมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
พอโพสต์ออกไปโอ้โหเป็น Talk of the Town เลยคุณผู้ชมฮะ
คนเข้ามาให้กำลังใจหมอปลากันแต่ใครหลายๆคนสงสัยว่า
เอ๊ะทำไมนะทำไมหลวงพี่น้ำฝนถึงเข้ามาช่วยเหลือในการปราบอลัชชีได้
เพื่อความกระจ่างครับทีมข่าวไปที่วัดไผลล้อมเลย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

ประกาศเลยแยกทางแล้วครับ

ราดลงโถส้วมไปหมดแล้วเหรอ โอ้โหแรง

ฉันถามก่อนฉันควรจะต้องรู้สึกยังไง
คุณไม่ผิดหวังกันเหรอคนที่เคยนับถือ
ตัวของหมอปลาไม่รู้สึกผิดหวังเหรอ

จบมันจบแล้วฮะ

คุณทำแบบนี้มันจบเลยคุณฆ่าตัวเองค่ะ

คุณกลืนศักดิ์ศรีคุณลงคอไปแล้วเหรอคะ
หรือคุณถ่ายลงโถขี้ไปแล้วหรือว่ายังไง

มือปราบอลัชชีเข้าตามออกตอก

ถ้าจะปราบอลัชชีควรเริ่มต้นจากการที่มีสติปัญญารู้ก่อนค่ะว่า

ถ้าตัวเองยังโง่ไม่ต้องไปปราบค่ะ

ผมงุ้ยได้ไหม โอ้
แต่เรื่องนี้ครับมีความเห็นมาจากอาจารย์ออส

วิราชัยพุทธวงศ์อาจารย์สาขาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

แต่ไม่เห็นด้วยที่อดีตพศไพรวัน
มาประกาศตัดขาดกับหมอปลาครับ

คนเราจะสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ครับ

ขอให้นำสิ่งดีมาผูกพันกันไว้
สิ่งดีที่หมอปลาทำมาในอดีตเยอะมาก
อาจารย์ออสไม่เห็นด้วยกับมหาภัยวัน
ที่จะต้องตัดขาดเพื่อนด้วยเหตุผลเพียงแค่นั้นครับ
อันนี้ก็ยังมองออกแนวกึ่งวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะ
ใช่ก็บอกว่าทุกคนมันไม่มีใครจะเพอร์เฟค
หรือว่าสมบูรณ์แบบร้อย เปอร์เซ็นต์หรอก ไม่มี ขาวไม่มีดำร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมคะ ว่าไป
แต่ว่าหมอปลาได้ออกมามั้งยังหลังจากมีภาพนี้
ยังนี่เนอะ อ่าเดี๋ยว ยัง ใช่มีแค่โพสต์รูปเฉย
เดี๋ยวลองดูท่าทีของหมอปลาเขาด้วยละกัน